ไปดูอีกหนึ่งคดีฆาตกรรมโหดนะคะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะ
โดยผู้ที่ถูกฆาตกรรมเนี่ยนะคะเป็นลูกจ้างร้านวัสดุเกาะสร้างถูกฆ่า
แล้วก็เอาศพเนี่ยยัดเข้าไปในถังขนาดจุสองร้อยลิตร
โบกปูนแล้วก็ฝังดินใกล้กับร้านอาหารย่านบางเขนค่ะ
ญาติไปแจ้งความว่าคนในครอบครัวหายตัวไป
สุดท้ายก็มาเจอกลายเป็นศพถูกยัดอยู่ในถังนี่แหละค่ะ
ทุ่มที่ผ่านมานะคะตำรวจโรงพักบางเขน
ได้ประสานรถแบ็คโฮมาขุดที่ลานดินใกล้ร้านอาหารพหลฟู้ดถนนเทพรักษ์

เจอถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรถูกฝังอยู่ใต้ดินและมีการโบกปูนปิดทับด้วย
แต่มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาและมีคราบเลือดเปลือที่บริเวณถังและฝาถัง
เลยต้องประสานมูลนิธิร่วมกตัญญูนำอุปกรณ์เครื่องตัดทางเปิดตรวจสอบภายในค่ะ
พอตัดถังน้ำมันออกเท่านั้นแหละค่ะก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในสภาพหัวทิ่ม
นั่งคุดคู้แล้วก็มีถุงดำคลุมศีรษะอยู่
พบเอกสารบัตรประชาชนและใบขับขี่ระบุชื่อนายอัชชาหนูปฐุมมีเงินสดจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
เรื่องต้นตรวจสอบสภาพศพแล้วเนี่ยพบว่ามีบาดแผลถูกของแข็งตีที่ศีรษะสองจุด
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพส่งชนะสูตรไปแล้ว
นายอัชชาคนนี้มีชื่อเล่นว่านายขิกนะคะเป็นคนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ขิกมาทำงานในร้านวัสดุก่อสร้างใกล้กับจุดพบศพนี่แหละ
ซึ่งญาติห่างคือนายประยูนแก้วพยศเป็นคนดูแลร้านวัสดุเกาะสร้างนี้
นายประยูนเนี่ยเป็นคนพานายขิกมาทำงาน
จนกระทั่งหกมีนาคมค่ะเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างนายจ้างของนายขิก
ไปแจ้งความที่โรงพักบางเขนว่านายขิกหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
แต่ทางญาติในขิกเองก็ติดใจการหายตัวไป
และคิดว่านายจ้างนั่นแหละน่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วย
ไปร้องให้ตำรวจกองปราบรามช่วยสืบสวนเรื่องนี้ให้หน่อย
ตำรวจกองปราบปรามมาลงพื้นที่ก็ตรวจภาพกล้องวงจรปิดวันที่นายขิกหายตัวไป ภาพเนี่ยแสดงให้เห็นว่าช่วงเช้านายขิก
ไปทำงานในร้านวัสดุเกาะสร้างตามปกติ แต่เขาไม่กลับออกมาจากร้านอีกเลย ตำรวจก็เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
แล้วก็ไปเจอข้อมูลที่เชื่อมโยงมายังร้านอาหารที่อยู่ไม่ไกลจากร้านวัสดุก่อสร้าง
ยังได้รับคำบอกเล่าจากชาวบ้านด้วยว่ามีการนำสิ่งของมาฝังไว้
ก็เลยประสานรถแบ็คโฮลมาขุดแล้วก็เจอศพนายขิกนี่แหละค่ะ
ทีนี้ทางเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างนายจ้างของนายขิกรวมถึงนายประยูนญาติห่าง
ที่เป็นคนดูแลร้านและพาในขิกมาทำงานเนี่ยนะคะตอนนี้หาตัวไม่เจอค่ะ
หนีไปทั้งสองคนตำรวจก็เลยคิดว่า อาจจะคนใดคนนึงหรือไม่ก็ทั้งคู่นี่แหละ
ที่เป็นคนลงมือก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้แล้วก็นำศพของนายขิกไปยัดถุงบกปูนฝังดิน
ตำรวจได้เบาะแสเพิ่มเติมมาด้วยนะคะว่านายขีกเองมีปัญหาในเรื่องชู้สาวด้วย
ก็เลยอาจจะเป็นชนวนเหตุในการถูกฆาตกรรมครั้งนี้ก็ได้ค่ะ